ท่านผู้ชมครับเราตามกันต่อนะฮะเรื่องของนกครุฑนะฮะ
คือพูดถึงครุฑนะพญานาคพญาครุฑเนี่ย
คือคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเลื่อมสายศรัทธานี่มีเยอะจริงนะฮะ
ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแม่แต่ว่าจะไปเจอกันจริงจริงเนี่ย
จะเจอกันง่ายขนาดนี้เลยหรือ นี่นะฮะ นี่คือนกครุฑ นะ คือเนี่ยติเนี่ย ค่ะ
บอกว่าช่วยดูหน่อยนี่นกอะไรนะแล้วก็มีคนที่เขาบอกเขามีนกครุฑในความครอบครอง
เขาบอกมันคือนกครุฑนะจะเจอในป่าหายากนะครับ
ในแบบโอ้โหป่าเทพนิยายอะไรประมาณอย่างนี้ป่าหิมพานไม่ได้เจอกันง่าย
คือบางคนเขาก็บอกว่าอย่างพวกชาวกะเหลี่ยงหรือพม่า
เวลาเข้าป่าเขาก็จะมีพวกเนี้ยเป็นของที่เอาไปป้องกันพูดผีปีศาจนะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอะไรต่าง
เราเห็นตรงนี้เราเลยไปหาจนรู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อพี่เล็ก
นามสมมุตินะชื่อพี่เล็ก พี่เล็กบอกอ๋อคลิปนี้ผมเห็นแล้ว
อันนี้คือนกครุฑนกครุฑของจริง เป็นครุฑของจริงนะ ของจริงเลยเหรอคะ
แต่ว่าเวลาเขาอยู่ใน พบของเขาในป่าหิมพานของเขาในซีกของเขาเนี่ย
เขาจะตัวใหญ่ อ่าเหมือน กับที่เราเคยเห็นภาพพญาครุฑ อื ม
แต่นี่เล็กนิดเดียว พอมาอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ย
เขาก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการที่จะเหลือเท่านี้
ย่อตัวลง อ่าย่อตัวลงแล้วก็จะลักษณะเหมือนกับสตาร์ฟเอาไว้
แต่ว่าใครมีบุญบารมีอะไรต่างก็อาจจะได้เห็นก็ได้แล้วแต่ความเชื่อ
พี่เล็กบอกพี่เล็กเนี่ยก็ได้นกครุฑมาในความครอบครองเนี่ยเยอะ
แต่ขอบอกว่านี่คือลักษณะของนกครุฑเหมือนกับที่พี่เล็กมี
เอาขอดูนกครุฑของพี่เล็กหน่อยเพราะว่าติเนี่ยตามไปจนเจอนี่ฮะ
แล้ววันนี้พี่เล็กเนี่ยมอบให้ติเอาไปให้อาจารย์ออส
อาจารย์ทางวิทยาศาสตร์ของมเกษตรเนี่ยได้ตรวจพิสูจน์ด้วย
คนจะได้สิ้นสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงแล้วพี่เล็กไม่ได้มีตัวเดียวนะฮะ
มีเยอะด้วยนี่ฮะมีอยู่เก้าตัวนะแต่ละตัวก็ไม่เท่ากัน
ลักษณะเหมือนกับท่านั่งเนี่ยฮะขัดสมาธิตรงนี้นะครับ
แต่ละตัวลักษณะคือหัวและปากคล้ายนกไม่มีตามีหูสองข้าง
แขนมีขาอย่างละสองข้าง มือเท้าคล้ายกรงเล็บนกนะ
มีปีกมีขนอยู่ด้านหลังด้วยนี่ฮะมีหางเป็นขนผิวแข็งสีน้ำตาล
สาบสางสางอะนะคือถ้าบอกเอาพลาสติกทำมา
ลูมิเนียมหรือ ของประกอบอะไรต่างเนี่ยแต่นี่ไม่ใช่กลิ่นสาบสาง
ของสตาฟหรือเปล่า ติก็บอกถ้าจะสตาฟแล้วมันจะเอาอะไรมาสตาฟ
พี่เล็กเนี่ยบอกว่าได้นกครุฑเก้าตนเนี่ยมาจากกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งเมียนมานะครับ
พรานเนี่ยเข้าไปหาของที่ถ้ำที่อยู่ในป่าหิมพาน
แล้วนกครุฑเหล่านี้เวลาจะละสังขารเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วอยู่ในท่ากรรมฐานแบบนี้นี่ฮะ
ถ้านั่งสมาธินั่งขัดสมาธินี่แหละพรานป่าก็จะไปตามหา
พอเจอก็ทำพิธีสะกดวิญญาณเพื่อไม่ให้ร่างเนี่ยกลับไปที่มิติเดิม
จากนั้นนายพรานก็จะเอาร่างของนกครุฑแบบนี้กลับมาบูชา
พี่เล็กบอกว่าปกตินกครุฑร่างกายใหญ่โตแต่พอมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ยเขาจะย่อขนาดให้เล็กลง
นะเขามีพลังอำนาจของเขาส่วนพุทธคุณของนกครุฑช่วยเรื่องแคล้วคลาด
เวลาบูชาก็คือจุดทูบท่องคาถาเอาน้ำเอาผลไม้มาบูชา
ทายาทของพวกพานพวกนี้เขาเป็นคนออกมา
เขาก็เล่าว่าในสมัยคุณพ่อเขาเนี่ยก็คือเขาต้องหาของป่าเพื่อเลี้ยงชีพ
เวลาเข้าป่า เขาก็จะต้องทำพิธี ก่อนเข้าป่า
แล้วเข้าป่าเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันสองวัน เข้าป่าทิ้งเป็นเดือน นะฮะ
แล้วของเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็ได้จาก ในป่าลึก
ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าป่าหิมพานต์ ในข้อมูลเนี่ย ครับ
นกคุดเนี่ยเวลาท่านจะสละร่างก็ต้องอยู่ในถ้ำ ใช่ อยู่ในถ้ำ
ก็จะไม่ได้อยู่ตามป่าทั่วๆไปก็จะอยู่ในถ้ำ
แล้วทางพวกนี้ก็ เข้าถ้ำแล้วก็ไปเจอแล้วก็ไปเก็บมา

เอ๊ะมันจริงเหรอพี่นะคือไม่ได้ลบหลู่นะ
แต่มันจริงเหรอพี่ เอาซากสัตว์เอาชิ้นส่วนสัตว์อะไรมาสตาร์ฟ
เอามาประกอบเอามาดัดแข้งดัดขา
แล้วก็ทำให้แข็งแล้วบอกเป็นนกครุฑหรือเปล่านะ
พี่เล็กบอกว่านกครุฑเนี่ยพี่เนี่ยก็เคยถูกคนตั้งคำถาม
พิสูจน์มาแล้ว เอานกครุฑไปเอ็กซอเรย์มาแล้วนะ
พบว่ามีโครงสร้างของกระดูกนกเนี่ยครบทุกส่วน
มีฟันด้วยนะมันแตกต่างจากนกนกปกติไม่มีฟัน
แต่นกครุฑของพี่เนี่ยมีฟันนะ พี่เล็กเขามีภาพเอ็กซเรย์อยู่นะครับ
มือเท้าเหมือนอุ้งขาของไก่เนี่ยพี่เล็กบอกอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อ
คนจะคิดแต่ส่วนตัวของพี่พี่เชื่อเพราะที่ได้มาจากคนที่เขาไปได้มาจริงนะ
เราก็ถามว่าอ้าว ทีนี้ถ้าเกิดวันข้างหน้าเนี่ย
สมมุติถ้าเอานกครุฑของพี่ไปพิสูจน์แล้วตรวจสอบว่า
มันไม่ใช่อะมันเป็นการประกอบอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันไม่ใช่นกครุฑจริงเนี่ยจะทำยังไง
พี่เล็กบอกถ้าถึงวันนั้นก็ต้องยอมรับความจริงแต่ยืนยันว่าตัวผมน่ะไม่ได้ทำ
ตัวพี่เนี่ยไม่ได้ทำพี่ก็ได้มาอีกทีนึงจากชาวกะเหลี่ยง
ก็จะมีโครงสร้างกระดูก ครบทุกส่วนของของลักษณะของนก
แต่ว่านกเนี่ย ปากจะงอยปากในปากเนี่ยจะไม่มีฟัน
แต่ครุฑเนี่ยมีฟัน นกจะไม่มี สี่ขา
แต่นี่เขามีสองมือสองขา
แล้ว ผิวหนังเนื้ออะไรก็จะไม่เหมือนกัน
ส่วนใครจะเชื่อแบบไหนก็แล้วแต่
อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล
นั้นมันก็ต้องต้องตามความจริงนะฮะถูกไหมฮะว่ามันมาทำตัดต่อขึ้นมาจริงแต่ถ้าพิสูจน์แล้วมันไม่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่ง

เราก็เลยบอกว่าพี่เล็กเอางี้ได้ไหมนี่ฮะขอให้เราเอาไปให้อาจารย์ออสพิสูจน์ได้ไหม เอาทางหลัก ค่ะ
วิทยาศาสตร์เลยพี่เล็กอนุญาตนะครับให้ติเอาใส่กล่องมาเลยครับ
ส่งให้อาจารย์ออสพิสูจน์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี ของมเกษตรนี่ฮะ
อาจารย์ออสนะครับ นกครุฑนะครับอาจารย์ออสเนี่ย
เอาไปตรวจสอบพร้อมกับฟิล์มเอ็กซอเรย์ของพี่เล็กด้วย
นี่ฮะ อาจารย์ออสตรวจสอบสักพักหนึ่งบอกว่าถ้าผลเอ็กซเรย์ดูจากด้านข้างของซากนกครุฑเนี่ยอาจารย์ออส
มันคือบริเวณช่วงกระโหลกกับจะงอยปากที่มันมีร่องรอยการเชื่อมต่อกันชัดเจน
เพราะถ้าเป็นนกจริงจะไม่มีรอยต่อแบบนี้นะเดี๋ยวจะเอาไปเอ็กซอเรย์ทางเคมีก่อน
เพื่อดูธาตุของซากนกครุฑตัวนี้อีกครั้งอย่างละเอียดว่าเป็นธาตุกลุ่มเดียวกันหรือไม่
ส่วนรอยต่อเนี่ยถ้าเป็นกาวนะการเอ็กซเรย์ทางเคมีมันจะแสดงผลทันทีว่ามันคือกาว
แล้วก็จะเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อช่วงหัวที่เป็นจุดช่วงรอยต่อตามภาพเอ็กซเรย์เนี่ย
ว่ามันเป็นกาวเคมีแบบไหน แต่จากภาพเอ็กซเรย์ที่เจ้าของให้มาอาจารย์ออสบอกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ
คือเจ้าของอาจจะมองว่าเออเห็นไหมเป็นโครงสร้างชัดเจนไม่แล้วมันมีฟันไม่เหมือนนกทั่วไปมีฟัน
แต่อาจารย์ออสบอกว่าถ้าดูแบบตามหลักวิทยาศาสตร์แบบเอ็กซอเรย์แบบนี้เลยนะ
ที่เจ้าของให้มาด้วยนะฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยอาจารย์ออสบอกว่า
เป็นการนำซากสัตว์มาต่อกัน โดยสันนิษฐานว่าจะงอยปากน่าจะเป็นของไก่
ส่วนกระโหลกเนี่ยเป็นหนูหรือไม่ก็ตัวอ่อนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสี่เท้า
แล้วเอามาต่อขานะต่อกับขาของนก ต่อขนต่อปีก
ที่เอามาพิสูจน์เนี่ยไม่ค่อยเนียน ไม่ค่อยเนียน
ถ้าเป็นเชิงศิลปะมันก็ดูเป็นศิลปะได้

แต่ภาพเอ็กซาเรย์ที่ไปเอามาจริงเนี่ยชัดเจนเป็นการต่อ
ก็คือกระดูกจะงอยกับตรงนี้เนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอาแต่ละตัวมาปฏิปต่อ
ซึ่งก็เป็นเคสเดียวกันกับมักกะลีผล
ที่เอาผลไม้มาปฏิปต่อกันแล้วเป็นคล้ายกับรูปมนุษย์

ถ้าเราดูเนี่ยก็เป็นงานศิลปะที่ดีมากนะครับ

ถ้าเราดูด้านหลังนะครับเราดูเราดูดีนะ

คือถ้ากดนกจริงมันก็จะต้องมาติดกับ
มันจะเห็นนะครับว่ามันจะติดตรงไหนได้บ้าง
ตอนนี้ก็เหมือนเอากาวมาแปะแค่นั้นเอง
นี่ฮะอาจารย์ก็ดูจากเนี่ยฮะของที่พี่เล็กเขาส่งมาให้ดู

ก็เหมือนกับกรณีของพญานาคหรือว่ามักกรีผล
เคยเป็นข่าวที่เป็นเรื่องของตำนานของสัตว์ทางป่าหิมพาน

แล้วก็โยงเข้ากับศาสนาพุทธนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อตามตำนานนะ
เป็นเรื่องราวตามจินตนาการต่าง
แต่ถ้าเอาฟิล์มเอ็กซอเรย์ที่มามาเทียบกับของจริงที่มีเนี่ย
มันจะมีรอยต่อให้เห็นอยู่ในช่วงของหัว

กับขา กับแขนกับปีกต่าง
นี่นะฮะสุดท้ายอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวก็
จะเอาเข้าไปตรวจทางเคมีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้ตรวจพิสูจน์เบื้องต้นเอาไว้ก่อน
ฟิล์มเอ็กซอเรย์ที่เจ้าของให้มาแล้วก็